จากการที่มีนักท่องเที่ยวจีนลังไหลเข้ามาในไทยเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้พบพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีน
ที่จังหวัดพังงานะครับที่ไปทิ้งขยะลงข้างทางแล้วก็ทะเล
ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวสกปรก
ขณะที่ไกด์ก็จะกำหนดร้านซื้อขายสินค้าให้แก่นักท่องเที่ยวของตัวเองเท่านั้นครับ
โดยทันทีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนลงจากรถทัวร์นะครับ
ก็จะเข้าไปซื้อของที่ระลึกภายในร้านค้าที่ทางบริษัททัวร์กำหนดเอาไว้
ก่อนที่จะปล่อยให้นักท่องเที่ยวเดินชมสินค้าของร้านค้าอื่น
โดยจะมีไกด์นำนักท่องเที่ยวพาไปจับจ่ายซื้อของด้วยตัวเอง
และมักจะเลือกร้านที่มีผลประโยชน์กับบริษัททัวร์เท่านั้นนะครับ
หลังจากนั้นก็จึงจะพานักท่องเที่ยวลงเรือเพื่อล่องชมธรรมชาติของอ่าวพังงา
โดยนักท่องเที่ยวบางรายก็มีพฤติกรรมทิ้งขยะลงข้างทางแล้วก็ทะเล
โดยไม่คำนึงถึงธรรมชาติและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่สวยงามของจังหวัดพังงา
ทำให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะท้องถิ่นต้องเสียงบประมาณทำความสะอาดทั้งที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งจากการท่องเที่ยวแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะครับว่าผู้นำท้องถิ่นบางคนมีผลประโยชน์จากธุรกิจท่องเที่ยวนี้ทั้งท่าเรือแล้วก็ร้านค้าอีกด้วยครับ